คุณผู้ชมคะเมื่อก่อนหน้านี้สักพักอะค่ะ
เขาโพสต์เรื่องราวที่ไปช่วยรอปภคนหนึ่ง
คือรอปภคนนี้เขาไปเจองูเจองูเห่า
ตอนกลับจากงานเขาก็จับงูเห่ามา
แล้วก็ทำเมนูแบบเปิบพิษดารต้มยำงูเห่า
แต่เขาทำแบบเขาตัดแค่ปลายปากของงูนิดเดียวเอง
ไม่ได้ตัดหัวด้วยนะไม่ได้หั่นไม่ได้ถอดเกล็ดไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าแบบนี้

แล้วก็ทำเป็นต้มยำแล้วก็ซดน้ำอย่างอร่อยสุดท้าย
เวียนหัวปวดท้องปวดหัว
ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยพาส่งโรงพยาบาล
คาดว่าน่าจะอาหารเป็นพิษ

คือปกติเราจะคิดว่าพิษของงูมันอยู่ตรงเขี้ยว
ถ้าตัดปากมันแล้วเขี้ยวมันหลุดพิษมันก็หมดแล้วล่ะ
ใช่แล้วรอปภคนนี้คิดว่าพองูตาย

ถ้าร้านอาหารป่าเขาก็จะมีการถลกหนังเอาดีออกเอา
คือเขาทำเป็นว่าทำยังไงให้ไม่มีพิษ

แต่อันนี้เขาเล่นแบบเขาเรียกต้มเปรตเหมือนปลาไหล่ต้มเปรต
คือใส่หม้อเดือดใส่กันสดฟึบลงไปเลย
แล้วนี่มันงูเห่าไงมันไม่ใช่ปลาไหลไง
แล้วก็เนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปเลย
ทีนี้เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปหาคุณพี่รอปภคนนี้หน่อยนะคะ
ว่าคุณพี่เป็นไงหายหรือยังอาการเป็นยังไงบ้าง

ทำงานเยอะหน่อยค่ะคุณกิติศักดิ์นะคะ
ก็ไปที่ซอยเพิ่มสินสามสิบเจ็ดค่ะ
ไปคุยกับคุณพี่รอปภคนนี้ค่ะ
นายวะสุวัสดิ์อัคพามนะคะ
ก็พาไปถึงห้องพักเลยให้ดูกระทะไฟฟ้าด้วย
แล้วก็บอกว่าจริงเคยกินงูเห่ามาก่อนนะ
เคยกินแล้วแต่ไม่ได้ทำเอง

ก็ลูกบ้านในหมู่บ้านมาแจ้งว่าเนี่ยงูเห่าเข้าบ้าน
เขาก็เลยไปจัดการให้เลยตีจนงูเห่าตาย

น้ำในกระทะไฟฟ้าน้ำเดือดปุ๊บโยนงูเห่าทั้งตัวลงไปเลย

ใส่เครื่องปรุงรสสักพักเนี่ยก็ได้กลิ่น

ก็เอาช้อนมาตักน้ำซุปกินไปสองสามคำ
ผ่านไปไม่ถึงสองนาทีอาการมาแล้ว
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตาลาย
ตัวรอปภคนนี้เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็งงมึน
ก็โทรไปบอกหัวหน้าไปบอกอาการว่าเนี่ยอาการเป็นแบบนี้
หัวหน้าก็เลยถามว่าทำไมอาการเป็นแบบนี้ก็เล่าให้ฟัง
หัวหน้าก็รีบไปหาจนรู้ว่าเนี่ยเป็นพิษงูที่ต้ม
เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดหัวงูไม่ได้เอาพิษอะไรออกเลย
แต่แค่ปากมันนิดเดียวอะค่ะสาเหตุที่ไม่ตัดหัวเขาบอกว่า
เขาคิดว่างูตายแล้วพิษของงูก็หายไปด้วย
เขานึกแบบนี้ไงแต่มันไม่ใช่อะค่ะ
ทีนี้หัวหน้าก็เลยให้อพรสายไหมมารับตัวไปโรงพยาบาลเลยนะคะ
ก็รักษาอาการจนดีขึ้นล่ะอยู่วันหนึ่งก็ออกจากโรงพยาบาล

คือหมอบอกว่าพอตรวจแล้วเนี่ยไม่มีพิษงูเห่าในกระแสเลือดนะคะ
แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวให้ไปตรวจอีกวันอังคารที่จะถึงนี้
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
คือหลายคนเขาบอกว่าสิ่งที่ติดตาติดใจก็คือสภาพของงูเห่าอะค่ะ
ที่มันไปนอนขดอยู่ในกระทะไฟฟ้าแบบนี้
มันมันดูน่ากลัว

จริงก็เลยบอกเนี่ยค่ะก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้นะคะ
บางคนเคยกินแต่ไม่รู้วิธีการทำลองทำดูแล้วมันแบบ
เนี่ยผลกระทบมันตามมาอย่างนี้นะคะ

แล้วก็ค่อยมาจะมาขูดเก็ดขูดอะไรอย่างนี้
แล้วก็เอาช้อนมาจิ้มดูว่ามันสุกหรือยังสุกหรือยัง

ทีนี้พอน้ำมันเดือดกลิ่นมันกลิ่นมันหอมอะ

กินกี่ช้อนไม่รู้ช้อนสองช้อนนี่แหละ
หลังจากนั้นก็เหมือนกับอาการมันตีขึ้นมันแน่นอกมันก็เลยอย่างเงี้ย
ตามันเป็นแบบตามันตามันลายตามันเป็นฝ้าอะไรอย่างนี้
ก็จริงอะครับก็เห็นว่างูมันตายแล้ว
เราก็นึกว่าไอ้พิษมันจะหมดไปแล้ว
ก็นึกว่าพิษมันจะตายแล้วจะไม่มีจะไม่มีพิษอะไรแล้วอย่างนี้ครับ

ก็ตามที่เห็นนะครับ
จริงมันกินได้แหละตามที่เขาบอกกันแหละ
แต่ว่าต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญ
ที่รู้กรรมวิธีวิธีทำ
คนที่เชี่ยวชาญคนที่ทำเป็นอะ
ทำให้อย่างคนที่ทำไม่เป็นอย่าไป
อย่าไปเสี่ยงกับมันเลย
พี่เอกพี่เอกครับเนี่ย
เอกเห็นกระทะใบนี้ที่เราใช้ต้มงูเห่าในวันนั้น
ตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงพี่
ก็ยังร้อนรู้สึกร้อนอยู่เลยครับ

ทำไมเราถึงหลอนล่ะครับพี่
ไม่รู้กลัวมันพิษมันซึมมันพิษมันตกค้างอะครับ
ตกค้างใช่ไหม ใช่ครับแต่เวลาจะใช้ผมก็ต้อง ก็ต้องล้างใหม่ครับต้องขัดใหม่ แล้วอย่างนี้จะทำไงในในเมื่อเรายังหลอนๆอยู่เนี่ยเรายังหลอนๆอยู่เนี่ย
ก็เก็บไว้อย่างนี้ครับแต่ยังไม่ใช้ ครับ เราจะซื้อใหม่ไหมครับเนี่ย ก็ถ้ามีโอกาส ติก็น่าจะซื้อกระทะให้พี่ใหม่ก็สักใบ เป็นห่วงพี่เขา คุณพี่บอกเห็นแล้วยังหลอนอยู่เลย คราว

ของมีพกมีพิษเนี่ยมันพูดยากอะนะถ้าทำไม่เป็นเนี่ย